คุณผู้ชมมาดูเรื่องดราม่าแต่จะบอกว่าดราม่าหนักเข้าไปอีกนะคะ
ก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวที่จังหวัดสมุทรปราการ
มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งไปขโมยนมผงในห้าง
และปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ของห้างเขาจับตัวได้
ไปกันทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกจับกุมได้แม่ในอ้างบอกว่าลูกยังเด็ก
มผงให้ลูก แล้วสุดท้ายทั้งสองคนเนี่ยนะคะ ถูกตำรวจนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย ล่าสุดค่ะสสศรีสะเกษเขตเจ็ดพรรคภูมิใจไทย เอาเงินหนึ่งแสนบาทเนี่ยหอบเงินหนึ่งแสนบาท มาประกันตัวขโมยรายเนี้ย
จริงเหรอ โอ้โห เออ แล้วพนักงานห้างเนี่ยเขาโพสต์คลิปเลยนะ
ระบายความในใจแม่ตามตัวมาตั้งสองเดือนกว่าจะจับตัวได้
แล้วเหตุฉะไหนเล่า ถึงมาทำแบบนี้ ถึงประกันมา
แล้วสุดท้ายคนที่ทำความผิดก็ไม่ได้รับโทษ แล้วประเมินเสมือนเสมือนกับหนึ่งว่า
อันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างให้กับสังคมหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดเขาออกมาแล้วเขาทำอีก
นั่นสินั่นสิสสคนนี้ชื่อว่านายอัศพลสันไตรภพ
เป็นสสเขตเจ็ดจังหวัดศรีสะเกดพักภูมิใจไทยนะคะ
เมื่อวานนี้ไปยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวหนึ่งแสนบาทสำหรับคุณแม่
ชาวศรีสะเกดลูกสี่คนนะ ต่อมาห้างดังเนี่ยเขาอัดอัดคลิปโพสต์เลยนะ
บอกว่าตามจับตัวมาสองเดือน มากันเป็นประจำ
สามคนพ่อแม่ลูกมีพฤติกรรมตระเวนลักทรัพย์ไปตามห้างต่าง
แยกกันทำงานอย่างชัดเจนคือให้พ่อกับลูกไปดึงความสนใจ
ภรรยาเป็นคนขโมยของก่อนที่จะแยกไปอีกทาง
จึงวางแผนจับกลุ่มสุดท้ายจับกลุ่มได้
พนักงานห้างรายนี้บอกว่าการกระทำของคนกลุ่มนี้
เขาทำกันเป็นขบวนการแล้วเอาเด็กมาบังหน้า
ไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะให้การสนับสนุน
อยากให้เป็นเรื่องของกฎหมายคนทำผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
และจะนำเรื่องนี้ไปยื่นต่อประธานรัฐสภาค่ะ นั้นฝากไปถึงท่านสสด้วยนะครับ

ก็มีลูกอายุ๑ขวบหกขวบเก้าขวบสิบสามขวบนะฮะ
หลังประกันตัวเขาก็บอกว่าเขาขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ยอมรับว่าเธอกับสามีเข้าไปขโมยของจริง
สาเหตุเพราะว่าดูแลลูกที่ยังเล็กไม่มีนมกินไม่มีรองเท้าใส่
แล้วก็เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบนะครับ ความคิด แบบจะว่าโง่ก็ว่าได้เนาะความคิดโง่ๆอะชั่วขณะคือว่า คิดว่าไปหยิบนมในห้างคือเอาแต่ข้างในมามันคงจะไม่เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแค่ห่อสองห่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่ว่าจะเอามาให้ลูกกินอะรับรองเลย
ไม่มีใบสั่งหรือว่าไม่มีเป็นกระบวนการอะไรแน่นอนเด็ดขาดค่ะเราจะไม่กระทำความผิดซ้ำเดิมจะไม่เดินกลับที่เก่าอีกแล้วค่ะเพื่อเพื่อท่านสสจะได้แบบ ไม่เป็นข้อคอรหาของคนในสังคมด้วย เมื่อวานนี้สสอัศพลคนที่นำเงินหนึ่งแสนบาทไปประกันตัวผู้หญิงคนนี้ออกมาเนี่ยนะคะ
ก็เดินทางไปเยี่ยมนางบัวที่บ้านพร้อมกับมอบให้อีกหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
เพื่อนเขาบอกว่าเพื่อนชาวโคราชเนี่ยทราบข่าว

หมื่นบาทมามอบให้กับนางบัวซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนมามอบให้
พร้อมกับยื่นข้อเสนอบอกว่าถ้านางบัวต้องการที่จะกลับบ้านเกิด
ก็คือศรีสะเกดไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็จะหางานให้ทำ
เด็กทั้งสี่คนก็จะได้เรียนหนังสือมีอนาคตที่ดีขึ้น
นางวัวก็ตอบรับข้อเสนอนะคะแต่ก็กังวลอีกอย่างหนึ่ง
เพราะว่าสามีที่ร่วมกันไปขโมยนมผงเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการหลบหนี
อยากให้มามอบตัวกับตำรวจสู้คดี ซึ่งนายอัศพลสสเขตเจ็ดพรรคภูมิใจไทยจังหวัดศรีสะเกษ
บอกว่าก็จะช่วยเรื่องของการประกันตัวให้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
จะได้รับการปล่อยตัวหรือเปล่าก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลท่าน
ลักทรัพย์เป็นความผิดไม่ได้สนับสนุนให้กระทำความผิดทุกรูปแบบ
หรือว่าผู้จัดการเขาทำกับพี่บัวเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าเขาทำตามหน้าที่ของเขา
ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายก็ต้องยอมรับกติกาของสังคม ก็หวังว่าพี่บัวจะไม่กลับไปทำผิดอีกเป็นแก่ลูกทั้งสี่คนแล้วกันนะครับ